วันนี้มาปอททำอะไรครับ คุณสนธยา ตำรวจนัดมา เอ่อ
ตำรวจนัดมาให้ปากคำครับ ครับ เมื่อวันก่อนนี้ก็มาเมื่อวันซืน
มาแต่พอดีคนเยอะ ก็เลยมาใหม่ ครับ คนเยอะ พนักงานสอบสวนอ่า
ก็ก็ก็สองประเด็นนะครับสองประเด็นก็ ประเด็นอะไรบ้างฮะที่เขาจะสอบ
ประเด็นที่หนึ่งก็คือประเด็นเดียวก็คือประเด็นใหญ่ก็คือ
ประเด็นเรื่องการนำข้อมูล หรือเอกสารเป็นเท็จลงสู่ระบบ
คอมพิวเตอร์ ประเด็นที่หนึ่งก็คือการนำข้อมูลของ
แล้วมาลงซ้ำอืมกับประเด็นที่สองก็คือในในบางหลวง
ข้อที่คุณแหม่มโพธิ์ดำเองได้ได้ ได้ได้ลงโพสต์ อืม
อย่างเช่นลงโพสต์ว่า นักข่าวผู้ใดต้องการรายละเอียด
มี หน้ากากอนามัยเป็นล้านชิ้น ของที่ปรึกษารัฐมนตรีหรืออะไรก็ตาม
ครับผม อืม หนึ่งมันมีจริงหรือเปล่า กับประเด็นที่สองก็คือ
ที่เขาได้รับเงินต่างไปนะได้รับเงินต่างไป
เขาทำไปไปถึงไหนแล้ว หรือเขาได้หน้ากากอนามัยยังมา เออ
ประเด็น สองประเด็นที่เราจะมาชี้ให้พนักงานสอบสวน
ประเด็นที่หนึ่งคือความผิดโดย
โดยการนำข้อมูลคนอื่นมาลง
กับประเด็นที่สองคือความผิดโดยข้อมูลที่เขาโพสต์ลงมาเอง
ประเด็นหลัก ครับ สองประเด็นหลัก ส่วนเงินนั้นก็ถ้าชี้แจงได้ก็ ก็ว่าไปก็ก็ชี้แจง ไปเราก็ไม่ว่าอยู่แล้ว
สิ่งที่เรียกร้องก็คือว่า ถ้าถ้าสื่อสารมวลชนนั้นนะผมที่เรียกร้องผมก็อยากจะถามว่า คุณแหม่มโพธิ์ดำท่านทำเกี่ยวกับ การตรวจสอบ
การทุจริตการประพฤติมิชอบการโกงการอะไรใช่ไหม ครับ
ผู้มีอำนาจหรือตำรวจหรือเจ้าหน้าที่เขาเรียกเพื่อขอความร่วมมือใน
การตรวจสอบว่าสิ่งที่โพสต์ลงไปเจตนาอย่างไร
ทำไมเขาไม่ให้ความร่วมมือครับ
ที่ที่เราอยากให้เขาเปิดเผยตัวตนออกมาเพื่อที่ จะนัดไปสอบที่ไหนก็ได้ ไม่ต้องเปิดเผยตัวตน เขา

เขาให้ ดาราคนดังก็ได้

เปิดเผยเรื่องการทุจริตอะไรก็ตาม
กฎหมายมันคุ้มครองถึงคนมันเห็นประชาชนมันเห็น
ผมถามว่าใครจะกล้าทำ อืม
จริงไหม คุณเดินอยู่อย่างนี้ทุกวันนะ

มีหลาย ๆ คนเขาก็โจมตีคุณสนธิยาว่าการที่มาแจ้งความตรงนี้ เพื่ออะไร
ผมเสียหายประเด็นที่หนึ่งผมเสียหายโดยตรงก็คือว่า
ต้องยอมรับความจริงแล้วในช่วงนั้นที่มีข่าว สองร้อย ล้านชิ้นนี่
มันไม่มีหน้ากากอนามัยนะ ทุกคนหากันหมดเลยนะ อืมมันขาดหมดเลยครับ
เมียผมไม่มีลูกสาวผมไม่มีแม่ผมไม่มีญาติพี่น้องผมไม่มี
ผมยังหาไม่ได้เลย ครับ เพราะฉะนั้นเมื่อคุณบอกว่ามี สองร้อย ล้านชิ้น
ผมก็อยากจะรู้ว่ามันมีจริงหรือเปล่า มันกักตุนหรือเปล่า
ถ้าสองร้อยล้านชิ้นนี่ทั่วใช้ได้ทั่วประเทศไทยเลยนะ ครับ
กับประเด็นที่สองก็คือในฐานะของประชาชนคนไทยตามรัฐธรรมนูญมาตรา ห้าสิบ
สองห้าหกศูนย์ การพิทักษ์การรักษาชาติการรักษาผลประโยชน์ของส่วนรวม
ทุกคนต้องมี ครับ ทุกคนต้องมี นี่คือบทบาทหน้าที่ของทุกคนที่จะต้องช่วยกันรักษา
อย่างนี้นะ ต้องสลัดต้องข้อมูลที่ถูกต้องและเป็นจริง
จะทำไม่ให้ประชาชนตื่นเต้นตื่นตระหนก เราอยากให้เขาออกมา
ประเด็นที่สองก็คือในฐานะของประชาชนคนไทยตามรัฐธรรมนูญมาตรา ห้าสิบ
การพิทักษ์การรักษาชาติการรักษาผลประโยชน์ของส่วนรวมทุกคนต้องมี ทุกคนต้องมี ครับ
นี่คือบทบาทหน้าที่ของทุกคนที่จะต้องช่วยกันรักษาประเทศชาติในยามที่มันฉุกละหุกหรือฉุกเฉิน

จะทำไม่ให้ประชาชนตื่นเต้นตื่นตระหนก
เราอยากให้เขาออกมาให้ข้อมูลกับตำรวจ
ตำรวจเขาก็ไปอยู่แล้วจริงไหมจะได้แสดงเจตนาว่าจริงหรือไม่จริง
ถ้าเจตนาที่ถูกต้อง เจตนาที่ดีก็ไม่ต้องดำเนินคดีกันก็เท่านั้น
เป็นเจตนาที่ดี อืม
พอเป็นเจตนาที่ดีก็ไม่มีความผิดทางกฎหมายอยู่แล้ว
ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยฉันเชื่อเลย ขอขอตรงนิดนึงตรงที่ตำแหน่งของคุณสนธิญาณ
สมาชิกของเอ่อ เคยเป็นผู้ผู้ลงสมัครรับเลือกตั้งของ พรรค ไม่
อืม แต่ผมไปยื่นที่กกตวันที่สี่ อืม
ตรงนี้ระบุชัดเจนว่า ผมลาออกจากเพื่อ
ไปเป็นสมาชิกของพลังประชารัฐ อ๋อ
เรียนเมื่อพอดีผมไปวันที่หนึ่งนี่
แล้วผมก็ไปลาออกจากรวมพลังประชาชาติไทย แต่พอดีหาพรรคไม่เจอรวมพลังก็ปิด อ่า
พอก็ปิดเพราะผมก็เลยต้องมาวันที่สี่มาที่กกตเนี่ยกกตเซ็นรับ
แต่พอพอวันที่สี่ปั๊บมันก็ทับซ้อนไง ใช่ไหม มัน ซ้อนเพราะผมเพราะผมลาออกเพราะผมลาออกวันที่ หนึ่งอ๋อมันซ้อน กันอยู่ แล้วครับ
แต่ผมลาออกจริงๆมันวันที่สี่ผมสมัครวันที่หนึ่งสมัครเป็นสมาชิกพลังประชารัฐ
จะจะให้เขียนข่าวว่าเป็น อดีตเป็น อดีตสมาชิก อดีตสมา อดีตสมาชิกพรรคพลังประชารัฐ พรรคปชร.